เป็นคลิปลักษณะของผู้ชายคนหนึ่งถูกทำโทษ

แล้วก็มีกลุ่มผู้ชายประมาณ สองถึงสาม คนทำโทษเขา
คือไม่ใช่ตำรวจด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ลักษณะของสารเตี้ยก็คือการบางคนก็เตะที่ด้านหลัง

โดยในระหว่างที่ทำโทษมีการพูดคุยกันถึงสาเหตุ
พูดถึงเรื่องเงินโต๊ะเงินโต๊ะขโมยเงินโต๊ะ
โต๊ะอะไร เออโต๊ะอะไรนั่นสินะคะ
มันเป็นเรื่องของความรุนแรงที่มันเกินไปหรือเปล่า
ไปทำสารเตี้ยตัดสินผู้ชายคนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ยังพูดถึงเรื่องของธุรกิจของผู้ชายกลุ่มนี้ด้วย
ว่าเป็นธุรกิจสีเทาหรือเป็นธุรกิจผิดกฎหมายหรือเปล่า
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้มีสองคลิปด้วยกันนะคะ

คือผู้ชายสองคนยืนเค้นถามลักษณะของยืนจ้อง
แล้วก็พูดคุยไปด้วยกับหนุ่มที่นั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้นนะคะ
ข้อความระบุประมาณว่าหลังจากที่ฟังแล้วเหมือนประมาณว่าจับได้
ว่าผู้ชายที่นั่งคุกเข่าเนี่ยมาขโมยเงินโต๊ะอืม
คือพูดคำว่าโต๊ะออกมาเนี่ยไม่ได้พูดว่าเป็นโต๊ะอะไรเนี่ยนะคะ

ซึ่งหนุ่มที่ถูกจับได้อ้างว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่าเทิมให้ลูก
และหลังจากนั้นผู้ชายเสื้อชมพูก็เตะเข้าไปที่หลัง

ส่วนชายเสื้อน้ำเงินซึ่งยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

สักถามเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคลิปคลิปที่สองเป็นเหตุการณ์ต่อจากคลิปแรกเลยนะคะ

ก็คือเตะเข้าไปที่ด้านหน้า
ผู้ชายคนนี้ก็ยังคุกเข่าอยู่
แล้วก็ยินยอมให้ถูกทำโทษคือนั่งนิ่งเลย
จากนั้นชายชายเสื้อชมพูมาเตะก่อนนะคะ
แล้วก็ตามด้วยเสื้อพี่เสื้อน้ำเงินคนนี้

โดยชายที่นั่งคุกเข่าเริ่มมีอาการจุกแล้วนะคะ

เดี๋ยวนะคะถีบไปที่บริเวณศีรษะอีกหนึ่งครั้ง

หลังจากนี้จะให้เขาทำงานต่อด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ซึ่งได้ยินเสียงทั้งสองคนพูดกลับไปกลับมา
ข้อความก็คือทั้งเสพทั้งขโมยแบบนี้
จะเอามาทำไมไม่เอาหรอกครับ

โดยทั้งสองคลิปนี้นะคะถูกโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ของคนคนหนึ่งและระบุข้อความว่า
ข้อหาขโมยเงินโต๊ะ อ้างเด็กใบชา

อันนี้คือสั่งสอนเองไม่ได้ส่งตำรวจ
อยากให้ไปปรับปรุงตัวถือว่าให้โอกาสกัน

แต่ก็ดูหน้าเอาไว้นะครับ
จะได้ไม่ประมาทขอบคุณครับ
นอกจากให้ดูหน้าคนที่ขโมยแล้ว
คนที่เห็นชัดไม่ต่างกัน ก็คือคนที่ทำนั่นแหละ
ช่วยเหลือเหยื่อจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
เอาคลิปนี้มาโพสต์ต่ออีกทีหนึ่ง

เรื่องขโมยตังโต๊ะแล้วโดนเตะ
ระบุว่าเป็นนักเลงบางแสนมีรูปโพยบอลด้วย
และเพิ่งรู้ว่าประเทศไทยมีโต๊ะบอลถูกกฎหมายด้วยเหรอ
ถึงกระทืบโชว์บนโลกโซเชียลมีเดียแบบนี้
มันไม่ต่างกับเทพบุตรโซโลเลยก่อนนะ
นี้เราจำกันได้นะกลุ่มเทพบุตรโซโลนี่นะคะ
ปลเงินที่ขโมยเป็นเงินโต๊ะสนุก
เห็นเขาว่าอย่างนั้นนี่คือการแชร์ต่อนะคะ
เพจที่ทำให้หลายคนเข้าไปดูแล้วก็ตั้งคำถามกันนี่นะคะ
ล่าสุด เจ้าของคลิปซึ่งก็คือคนที่เอามาลงเนี่ย
โพสต์ข้อความตามมาเลยนะเนี่ยนะคะเนี่ย
บอกว่าเพจบางเพจถ้าไม่รู้เรื่องจริงอย่าลงข่าวมั่วนะครับ
ขอร้องคนอย่างผมทำแล้วกล้ารับทุกอย่าง
แต่พวกคุณต้องรู้ข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องตามกันต่อนะคะว่า
มั่วเนี่ยคืออะไรมั่วไม่มั่วจริงหรือเปล่า
คนอย่างผมทำแล้วกล้ารับรับทุกอย่างรับอะไรบ้างแล้วพร้อมจะรับไหมเนี่ยนะคะ
และข้อที่จริงคืออะไรเดี๋ยวเราตามให้ต่อแน่นอนค่ะ